รถจักรยานยนต์ไปชนเวทีดนตรีติดตั้งเอาไว้กลางถนนเลย
สายสะเพลงครับไปยังอุทยานไสงามอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
นี่ฮะสภาพรถคาแบบนี้เลย นี่ทะเบียนสามสาม เจ็ดเนี่ยนะฮะนะ โอ้โห ค่ะ
ผู้เสียชีวิตนอนอยู่หน้าเวทีนั่นแหละครับสภาพขออภัยนะคอหักครับ
แขนก็หักทั้งสองข้างผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอาทิตย์อภิวุฒิอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
นี่ฮะสภาพเป็นแบบนี้กู้ภัยที่มาเจอศพคนแรกบอกว่านะฮะ
ตอนแรกเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีคนนอนอยู่ตรงนั้น
นะฮะก็เลยคิดว่าเอ๊ะมีคนมานอนเฝ้าเวทีหรือเปล่าไม่ได้สนใจ
แต่มาทราบอีกทีอ้าวรถชนเสียชีวิตนะครับนี่คือเวทีดนตรีตั้งอยู่กลางถนน
กลางวันอะเห็นแต่กลางคืนมองไม่เห็นเวทีนี้เป็นเวทีที่ทางวัดนะฮะ
เขาจ้างคนมาติดตั้งเพื่อเตรียมจัดงานลอยกระทงวันนี้และพรุ่งนี้
แล้ววันนี้งานจัดวันแรกนะครับแต่เมื่อวานงานยังไม่เริ่มก็เลยไม่มีไฟนะครับ
ตั้งเวทีขึ้นมาจริงก่อนถึงเวทีเขาจะมีแผงกั้นแล้วล่ะ
ปิดถนนเอาไว้แล้วมันมีช่องเล็กให้รถผ่านไปได้นะฮะแต่มันไม่มีไฟ
ตรงเวทีมันไม่มีไฟเวทีมันห่างจากแผงกั้นสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
คือผู้ตายก็คงมองไม่เห็นมันคือถนนไงฮะก็เลยแบบซอกตรงกลางมันว่างอยู่
ก็เลยขี่เข้าไปแล้วก็นี่ไปชนเวทีเลยนี่ตั้งอยู่กลางแบบนี้หลบยังไงก็หลบไม่ได้
ก็เลยเสียชีวิตเลยนะครับล่าสุดแม่ของผู้ตายชื่อว่าคุณสุชานันอายุห้าสิบสองปี
บอกว่าลูกเพิ่งกลับมาจากเกณฑ์ทหารแล้วกลับมาบ้านนะเดินทางไปหาเพื่อนในตัวเมือง
แล้วก็จะไปหางานทำนะฮะนี่เพราะก่อนเกิดเหตุสักสี่ทุ่มได้เหมือนเขาขี่รถกลับมาบ้านอะ
แล้วคือด้วยความที่เพิ่งจะกลับมาก็ไม่รู้ว่าเขามีการจัดงานตรงนี้
ก็เลยแบบไม่มีไฟด้วยก็เลยแบบชนเสียชีวิตเลย
แม่บอกว่าแม่ก็ไม่ได้จะเอาเรื่องอะไรถือว่าเป็นข่าวเคราะห์ร้ายของลูกแล้วกัน
แต่ฝากนะใครจัดงานแบบนี้ทางวัดจะตั้งเวทีกลางถนนติดไฟหน่อยเถอะ นะฮะ
เดี๋ยวจะไปเกิดเหตุแบบนี้ใครแล้วแม่เองก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะ
แต่ทางวัดเองเขาก็จะไปช่วยเหลือก็แล้วแต่วัดแล้วกันนะฮะ
ทางด้านกรรมการวัดสะเพงครับคุณผู้ชมนะนายบุญส่งรั้วชัยอายุห้าสิบเก้าปีบอกว่า
การจัดงานเนี่ยเป็นการจัดงานตามประเพณีทุกปี
มีการขออนุญาตปิดถนนแล้วขออนุญาตใช้เสียงอย่างถูกต้องแล้ว
มีทั้งเวทีคอนเสิร์ตเวทีมวยก็ว่ากันไปมีการเอาแผงกั้น
ไปตั้งเอาไว้แล้วนะฮะบนถนนเขาบอกว่ามันมีไฟตรงแผงกั้นแล้วนะ
แต่ผู้ตายคงขับรถมาเร็วไม่ทันได้มอง
ก็เลยแบบชนเข้าไปแต่ทางวัดก็จะขอเป็นเจ้าภาพในการสวดศพให้
แล้วก็นำพวงหลีดรวมทั้งเงินไปช่วยเหลืองานศพจำนวนหนึ่งนะครับ